มาดูเรื่องของความเฉาชู้สาวกันหน่อย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากวัดดังในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
บ้านเกิดดิฉันเองนะคะตอนนี้ตรวจสอบอยู่ว่าเป็นวัดไหนเนี่ยนะคะ
ชาวโซเชียลเขาบอกว่าเจ้าอาวาสวัดนี้ค่ะ
ไปก้อล้อก้อติกกับแม่ครัวแม่ครัวของโรงเรียนนะคะโรงเรียนอยู่ในวัด
บอกไปก็ล้อก็ติกไปขอมีเพศสัมพันธ์
จากขอมีเพศสัมพันธ์แล้วบอกว่าเดี๋ยวจ่ายเงินให้ด้วยเป็นรายเดือน
เธอบอกเธอมีคลิปนะคะเป็นคลิปเสียงฟังคลิปเสียงค่ะ
ผู้หญิงมาเหยาะแยะจั่งซี้นะ อ้าวหนูก็บ่ได้ญ้อแญ้เดะหนูก็เหยาะแยะก็คือเว้าหยอกเว้าหยังน่ะเหมือนเฮาคน มีความ รักกันเออมัน ก็เลย อืมแม่น ยังหยอกอยู่หยอกอยู่ แม่น ก็เลยเกิด อารมณ์ใหม่ ก็เห็นเออ อ๋ออั่นอ๋อหนูเว้าหยอกบ่คะแบบนี้หนู ก็ว่าหนูเว้าปกติเดะล่ะค่ะ อ๋อบ่คะ หนูก็คิดว่าหนูอ๋อหนูก็คิดว่าหนูก็คิดว่าหนูเว้าปกติ ถ้าถามว่าถ้า
เฮามีแบบเฮาบ่ต้องมีข้อผูกพันกันก็ได้แต่เฮาเลี้ยงดูกันเอา เฮาจะให้
ตัวซื่อๆก็ได้ให้ใช้เดือนละพันเดือนละสองพันก็ได้ เดี๋ยวบ่มีขอผูกพันกัน แต่บ่ให้ขอกัน
ทางเพศกับสามีเธออยู่เธอมีความต้องการทางเพศ
เอ้า รู้ไปถึงนู่นและแถมยื่นข้อเสนอให้แม่ครัวบอกว่า
เดี๋ยวจ่ายเงินให้เป็นรายเดือนถือว่าช่วยกันไป
ถือว่าช่วยกันไปด้วย ถือว่าช่วยกันไปถือว่าช่วยกันไป
ความยาวคลิปเสียงเนี่ยประมาณสามนาทีด้วยกันนะคุณผู้ชมนะคะ
ส่วนเจ้าของคลิปเนี่ยเป็นผู้หญิงส่วนเสียงผู้ชายที่ปรากฏในคลิป
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าเป็นเสียงพระสงฆ์เป็นเจ้าอาวาสวัดดังในจังหวัดอุบลราชธานี
เสียงการเกี้ยวพาราสีครั้งนี้นะคะสามีเธอเอามาเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดีย
เพราะเธอไปเล่าให้สามีฟังสามีก็เลยบอกว่างั้นทำคลิปไว้
แล้วก็เอาไปแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะเธอบอกว่า
ตอนแรกเนี่ยพระรูปนี้ลุกเข้ามาลักษณะมาด้วยคำพูด
เธอก็พยายามบ่ายเบี่ยงแต่หลังจากนั้นรุกเข้ามาถึงเนื้อถึงตัวเลย
ถึงขณะที่เอามือมาลูบคลำอวัยวะเพศของเธอด้วย

ภาษาหยาบๆก็คือหัวนี่ล่ะของมันล่ะผู้ชายมันกับพระก็คือพระมันบ่แม่นพระที่พระพุทธเว้ย มันก็คือมันมีอารมณ์แต่กี้เฮาก็บ่ค่ะ

ว่าออยหมายถึงมาพูดมาทำตัวน่ารักมาพูดมาใกล้ชิด

ก็เลยมีอารมณ์ก็เลยมีอารมณ์ขึ้นมา
ใช่ค่ะปลายเสียงนั่นเป็นพระเนาะ
เอานางสาวเอนามสมมุติผู้เสียหายเนี่ยเล่าว่าพฤติกรรมที่ถูกพระคุกคามทางเพศเนี่ย
เกิดขึ้นช่วงปลายปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้
เป็นการเกิดขึ้นในระหว่างที่เธอเข้าไปทำหน้าที่แม่ครัวปรุงอาหาร
เลี้ยงพระเลี้ยงเนรแล้วก็เด็กนักเรียนในวัด
แรกหลวงพ่อก็ลักษณะเข้ามาพูดคุยหยอกล้อกันด้วย
แต่หลังหลวงพ่อถือโอกาสเข้ามาโอบกอดรูปคลำอวัยวะเพศ
ตัวเธอเองก็พยายามหลีกเลี่ยงนะเอาให้เธอเล่าให้ฟังอีกสักครั้ง
การที่เขา ลวนลามเรา มีถึงขั้นหนักสุดถึง ส่วนไหนยังไง
ก็เอามือล้วงเข้าไปใน อวัยวะเพศของเราค่ะ

ถึงค่ะล้วงเข้าไปในกางเกงเลยค่ะ
ข่าวนี้มีประมาณวันสองวันแล้วนะ
เอามาดูการจัดการของวงการพระสงฆ์ในพื้นที่หน่อยนะคะ
พระสังคาธิการของจังหวัดโดยพระครูโกศลวิหารคุณรองเจ้าคณะอำเภอเมืองอุบล
เข้ามาสอบสวนกรณีนี้แล้วนะคะ
ซึ่งเจ้าอาวาสวัดได้ยอมรับว่ามีการกอดมีการหอมแม่ครัวจริง
แต่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กันเพราะรักเหมือนลูกเหมือนหลาน
โดยได้ให้มาช่วยงานที่วัดเวลาเดือดร้อนก็เคยให้ข้าวสารนะ
ไม่แค่จะกอดจะหอมก็ผิดแล้วนะ

เพราะพระสงฆ์จะไปจับศรีกาอย่างนี้ไม่ได้นะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของเห็นเขาเดือดร้อนและช่วยเงินช่วยเหลือเงินช่วยเหลือข้าวสาร
อันนี้พอเข้าใจได้แต่มันถึงขั้นถึงเนื้อถึงตัว

รองเจ้าคณะอำเภอเมืองอุบลราชธานีก็เลยบอกขอให้ทั้งสองฝ่าย

หลวงพ่อเจ้าอาวาสออกจากวัดทันที
เพื่อช่วยรักษาชื่อเสียงของวัดและพระพุทธศาสนา
ซึ่งเจ้าอาวาสก็ยินดีนะคะออกจากวัดไปเรียบร้อยแล้ว
พระครูโกศลวิหารคุณยังบอกด้วยว่าสำหรับความผิดของเจ้าอาวาสรูปนี้
เป็นเรื่องอาบัติร้ายแรง
หากต้องการแก้ไขต้องไปทำพิธีปริวาสกรรมปลงอาบัติกับหมู่คณะสงฆ์
ซึ่งไม่ทราบว่าเจ้าอาวาสไปทำหรือยัง
ส่วนที่ผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดีก็ให้เป็นเรื่องของทางโลก
จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ทำสองเรื่องไปพร้อมๆกันนะคะทั้งทางสงฆ์แล้วก็ทางโลกค่ะ